คุณผู้ชมเราอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง
ที่คนต้องขโมยของกินกันแล้วนะคะ

ก็ทำที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อยู่ที่ร้านร้านหนึ่งในตลาดอ่างทอง

ครอบครัวคนเดียวเมียตกงานลูกยังเล็ก
เห็นเมียลูกอดมื้อกินมื้อทนไม่ได้
ตัดสินใจขโมยอาหารขโมยขนมนมเนยไปให้เมียและลูก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าน่าสงสารก็น่าสงสารแต่ขโมยก็คือขโมยค่ะ
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดมันจับได้ชัดเจนเลยเนี่ย
ที่เราวงสีแดงไว้ทำทีเดินเดินเดินมา
แล้วก็เห็นว่าเขามาหยิบเอาถุงกับข้าว
ข้าวของที่เป็นอาหารเนี่ยที่ผู้เสียหาย
เขาวางเอาไว้ที่ตระกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์
หยิบไปหน้าตาเฉยแล้วก็เนี่ยขี่ออกไปเลย
ผู้ชายคนนี้คือนายสมคิตบุญเกิดอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
พอโดนจับได้เขาก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเขาทำจริง
ก็บ้านเขาไม่มีเงินฐานะยากจนเศรษฐกิจก็ไม่ดี
เมียก็ตกงานเขาทำงานเป็นรอปภ.
เลี้ยงครอบครัวคนเดียวแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะ
ชักหน้าไม่ถึงหลังต้องส่งดอกรถจักรยานยนต์

หัวอกคนเป็นพ่อและคนเป็นสามีเขาบอกเขาทนไม่ได้
ต้องเห็นเมียเห็นลูกเนี่ยอดมื้อกินมื้อ
เลยตัดสินใจขโมยอาหารขโมยขนมนมเนย
ให้ลูกเมียได้กินอิ่มท้อง
พอเมียรู้เรื่องคุณมันน่าเศร้าใจตรงนี้
คือพอเมียรู้เรื่องนะอุ้มลูกน้อยวัยไร้เดียงสา
แล้วร้องไห้คือตำรวจทั้งโรงพักเห็นก็เห็นใจอะ
เนี่ยดูสิ คุณคือร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วคุณดูลูกตัวนิดนึง
เมียก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสงสารแค่ไหน
แต่คือขโมยมันก็คือขโมยอะค่ะก็เลยต้องโดนนำตัวเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะ